ดูเรื่องการเดินทางของคนกรุงกันหน่อยค่ะ

ในโลกโซเชียลนี้เอาจริงคนพูดถึงเยอะ

เพื่อที่จะเยียวยาผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ
โดยมาตรการเยียวยาผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบ

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

ใครที่มีบัตรแบบเที่ยวเดียวเนี่ย
สามารถจะนำบัตรกลับมาใช้เดินทางได้ใหม่

หรือจะขอเงินคืนก็ได้
ภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

ต่อไปใครที่ถือบัตรเติมเงิน

อันนี้จะได้เที่ยวเดินทางพิเศษเพิ่มมา สาม เที่ยว
คือตอนที่ออกจากสถานี

จะต้องออกจากประตูที่เจ้าหน้าที่
ที่สถานีเขากำหนดเอาไว้เท่านั้นนะคะ
ส่วนใครที่ถือบัตรโดยสารประเภทเที่ยวเดียว
ประเภทเที่ยวที่เดินทางได้ สามสิบ วัน

หรือว่านักเรียนนักศึกษาที่มีเที่ยวเดินทางคงเหลือ

สามารถที่จะรับเที่ยวเดินทางพิเศษเพิ่มได้ หก เที่ยวนะคะ
ซึ่งผู้โดยสารก็สามารถที่จะนำบัตรโดยสารมาติดต่อขอรับ

ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
แล้วก็จะใช้เดินทางได้ภายใน สี่สิบห้า วัน
นับจากวันที่มาเติมเที่ยวพิเศษ
จะมีอายุการใช้งานอีก สามสิบ วัน
นับจากการใช้เที่ยวพิเศษเดินทางเป็นครั้งแรก
หากหลังจากนี้เกิดเหตุรถไฟฟ้าขัดข้องอีก
แล้วก็ทำให้เกิดความล่าช้าเกินครึ่งชั่วโมง

สามารถที่จะนำกลับมาใช้ภายใน สิบสี่ วัน

หรือว่าจะขอเงินคืนได้ที่ห้องจำหน่ายตัว

ส่วนใครที่ถือบัตรโดยสารประเภทเติมเงิน

ถ้าเกิดว่าไปออกประตูที่ทางนายสถานีเขากำหนดเอาไว้
แล้วก็บัตรโดยสารประเภทเติมเที่ยว

แล้วก็จะมอบเที่ยวเดินทางพิเศษ

ให้สองเที่ยวต่อวันที่เกิดความล่าช้าด้วยนะคะ
ก็ระบุว่าจะต้องใช้เงิน สิบ ล้านกว่าบาท
ในการเยียวยาผู้โดยสารจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่าการเยียวยาดังกล่าวสมเหตุสมผล
ฟังเสียงกันค่ะ อย่าให้บริษัท รับทุกอย่าง การลงทุนรถไฟฟ้านี้ ความจริงเรื่องนี้เรื่องเรื่องพวกนี้ผมไม่อยาก
จะมาพูดกลับไปเรื่องของ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นะครับ เป็นการลงทุนที่ไม่ใช่ว่าจะ จะจะจะจะคุ้มทุนก็เลินขนาดนั้น
ซึ่งเราเป็นคนลงทุน
เปอร์เซ็นต์ กทมไม่ได้ให้สักบาทหนึ่งเลย

จะไม่ได้มีเหตุรถไฟฟ้าขัดข้องหนัก

แต่ก็ยอมรับนะคะว่ายังมีเหตุขบวนรถกระตุกอยู่บ้าง

ระบบการเดินทางทุกอย่างจะกลับมาสมบูรณ์
แล้วก็วิ่งได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เราบอกว่าโอ้ชอบเสียกันช่วงแบบว่า
ช่วงเร่งรีบอยู่นะฮะ